ทางเจ้าภาพมองโกเลียเองก็เปิดให้นะครับกองเชียร์สามารถเข้าสนามได้แล้ว
รวมถึงกองเชียร์พันธ์แท้ทีมชาติไทยอย่างน้าลืมเอง
ก็เตรียมที่จะเข้าไปในสนามด้วยนะครับ
ริมที่จะตามไปเชียร์ทีมชาติไทยทุกชุดนะครับ
เนื่องจากเป็นมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ล่าสุดทางแฟนเพจสมาคมกีฬาฟุตบอลมองโกเลียนะครับก็
ประกาศว่าแฟนบอลสามารถเข้าชมเกมในสนามได้แล้วจำนวนห้าสิบ
หรือประมาณ สองพันห้าร้อย ที่นั่งตามความจุของสนามแข่งขันนะครับ
พร้อมกับเปิดขายตัวเข้าชมเกมผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็หน้าสนาม
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ
ขณะที่น้าหลิมนะครับวิรุณวิเชียนรัตนาชัยนะครับหนึ่งในแฟนบอลพันธ์แท้ของทีมชาติไทย
ก็เดินทางไปถึงประเทศมองโกเลียแล้วนะครับ
โดยมีเพื่อนชาวมองโกเลียซึ่งเคยเรียนอยู่ที่เมืองไทย
เป็นคนให้ความช่วยเหลือด้านข้อมูลการเดินทางแล้วก็ที่พักนะครับ
ลิมเองก็เปิดเผยว่าเป็นข่าวดีนะครับที่จะได้เข้าไปเชียร์ทีมชาติไทยในเกมนี้
และได้เพื่อนชาวมองโกเลียช่วยจองตั๋วเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสามเกมด้วยกันนะครับก็
จริงก็ไปทุกสนามอยู่แล้วสำหรับน้าริมนะครับ
แน่นอนว่าอาจจะเห็นน้าหนึ่งคนเดียวอีกครั้งหนึ่งในสนามแห่งนี้
ใช่เขาก็ไม่ค่อยสนหรอกเขาก็ไปแบบเชียร์ทุกประเภทด้วยนะไม่ใช่แค่ฟุตบอลอย่างเดียวนะครับ
ไปตลอดเลยส่วนมาดามแป้งผู้จัดการทีมนะครับก็เดินทางไปดูซ้อม
เมื่อวานหลังจากที่ถึงนะครับก็มีการพูดคุยกับสตาฟ คุยกับทางนักเตะ
ก็มั่นใจนะครับว่าตั้งเป้าเก็บเก้าคะแนนเต็มเลยจะเป็นแชมป์ของกลุ่ม
เข้ารอบสุดท้ายที่อุสเบกิสถานให้ได้แน่นอนไม่ใช่งานง่ายแต่จะไม่ประมาท
ส่วนโค้ดโย่งก็บอกนะครับว่าได้ศึกษาข้อมูลมองโกเลียไว้แล้ว
เป็นทีมที่ดีแล้วก็น่ากลัวและเป็นเกมนัดแรกซึ่งเชื่อว่า
เขาต้องมีดีแน่นอนถึงเลือกมาเจอกับไทยแต่ไทยต้องระวังเรื่องของการโต้กลับ
รวมถึงฟรีคลิกต่างๆด้วยครับ กลับมาดูที่ฟุตบอลไทยลีกในเย็นวันนี้
ที่มีสิบสองแต้มจากแปดนัดนะครับจะเปิดบ้าน
ที่มีเก้าแต้มจากแปดนัดนะครับ
ความพร้อมของเมืองทองนะครับกลับมามั่นใจอีกครั้ง

แต่ยังบุกไปเอาชนะเชียงรายมาได้หนึ่งต่อศูนย์
เกมนี้มาริโอยูรอฟสกี้ก็เตรียมส่งแนวรุก ตัวหลักนะครับ

แล้วก็ซาดอร์มีซาเยฟลงสนามนะครับ
ส่วนทีมเยือนอย่างโค้ชอ้นนะครับ
เกมล่าสุดนั้นเปิดบ้านเสมอราชบุรีมิตรผลมาสองต่อสองนะครับ
ไม่แพ้ใครในสามนัดหลังสุด

น่าจะได้เอวันโดปาวลิสต้ากองหน้าชาวบาซิลนะครับ
ลุ้นกลับมาออกเป็นสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับ
โดยมีอิซักฮอนนี่เลสซี่อับโบแล้วก็เจนพบโพขี

สถิติการพบกันของทั้งสองทีมในไทยลีกฤดูกาลที่แล้วนะครับ
เล็กแรกโปรลิสเทโลนั้นแพ้เมืองทองยูไนเต็ดหนึ่งต่อ
ส่วนเลขสองนั้นเมืองทองแพ้โปรลิสเทโลหนึ่งต่อสองครับ
มาดูเรื่องของสโมสรนครราชศรีมานะครับ
คุณนราพรชัยนินรองประธานสโมสรเนี่ยก็
เดินทางมาเยี่ยมทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
แล้วก็พูดถึงแผนงานที่คุณวรวีมะกุดี
เข้ามานั่งตำแหน่งนะครับในฐานะประธานที่ปรึกษาของสโมสร
แล้วก็มีการทาบทามคนที่เคยบริหารสโมสรฟูแลม
ในพรีเมอร์ลีกของอังกฤษเนี่ยเข้ามาเป็นผู้ช่วย
เพื่อสังเกตการทีมว่าจะปรับจุดไหน

เพื่อจะยกมาตรฐานให้มันสู่ระดับอินเตอร์มากยิ่งขึ้น
และฤดูการนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะจบอันดับด้วยเลขตัวเดียว
เหมือนเดิมที่เคยทำได้ในซีซั่นที่แล้วนะครับ
ปีนี้ยังไงเราขอเลขตัวเดียวก็อาจจะขอหนึ่งในห้านะคะ
อันนี้คือเราทำทีมฟุตบอลหรือว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่
เรามีเป้าหมายก็เลยตั้งเป้าไว้ที่ไว้ที่อยู่ในเลขห้านะคะ
แต่ก็หรือไม่ก็ถ้วยรางวัลถ้วยอะไรถ้วยหนึ่งก็ได้นะคะก็ถ้า
ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงขอให้ทีมมีเป้าหมายแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจ ครับโปรแกรมไทยลีกวันนี้นะครับนครราชสีมาจะพบกับสมุทรปราการซิตี้นะครับเวลา ห้าโมงครึ่งส่วนคู่ หกโมงสองคู่ด้วยกันครับชลบุรี เอฟ ซี พบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดแล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดพบกับโปลิสเทโร เอฟ ซี ส่วนคู่สุดท้ายของวันนี้ครับหนึ่งทุ่มเชียงรายพบกับขอนแก่นยูไนเต็ดครับ